เปิดปากกับภาคภูมิ

ก็คือเข้ามาตีสนิทเป็นคนดี
คือเข้ามาอยากเป็นเพื่อนเราอะค่ะคนหนึ่ง

คือมีพระดีๆก็เอามาแบบเหมือนมาให้
พยายามสร้างภาพให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบนั้น
แต่พอมาตอนหลังเนี่ยก็คือ

ขณะนี้นะครับตัวผู้ต้องหาเนี่ยยังหลบหนีอยู่
แล้วก็ผู้เสียหายเชื่อว่าไปอยู่กับผู้มีอิทธิพลแห่งหนึ่งในทางภาคเหนือ
แต่ว่าผมก็ยืนยันกับผู้เสียหายนะครับว่า
วันนี้ใครก็ตามที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ

คงไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไปได้นะครับ

ถ้าหมายจับออกตำรวจเจอต้องจับ
ถ้าตำรวจไม่จับก็โดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

วันนี้ครับเราจะคุยกันในเรื่องที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอออกมาร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
กับทางเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

ถูกหลอกลวงไปเงินเนี่ยศูนย์ไปสามล้าน
ข่มขู่คุกคามผู้ต้องหาที่ไปแจ้งความแล้ว
ถึงขั้นมีหมายจับแล้วแต่ยังจับไม่ได้

ทาหรณ์แล้วก็เตือนภัยกันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
หญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยคือคุณส้มนะครับ
และแน่นอนครับอีกท่านหนึ่งที่คุณส้มไปร้องขอความช่วยเหลือ
ก็คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ

คุณเอกพบนะฮะคุณส้มนะครับโอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคงต้องคุยกันหน่อยนั่นแหละ

คุณส้มเป็นภรรยาของนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
ปกติอยู่ที่ ปกติ ตัวส้มเองอยู่ที่กรุงเทพค่ะใช่กับลูก
สามีก็เดินทางไปมาทำ ธุรกิจ เดินทางไปมาใช่ค่ะ
ส่วนคนที่เราบอกว่าเขามาหลอกลวงเราเนี่ยตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้ว
ไปแจ้งความแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะแจ้งความไว้เมื่อธันวา
แล้วก็ตอนนี้มีหมายจับมาแล้วค่ะ ธันวาหกห้าตอนนี้มิถุนาหกหก
ค่ะใช่ค่ะ มีหมายจับแล้วแต่ยังจับไม่ได้
ยังจับไม่ได้ค่ะใช่ ห้าหกเดือนเลยต้องไปหาคุณเอกภพ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังตามตัวอยู่ใช่ไหมคุณเอกพบ อ่า ใช่ครับ ค่ะ
ทีนี้คุณส้มเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้เขาเขาชื่ออะไรนะเสียสมมุติชื่อเสียปอนะใช่ไหม
ค่ะเออยังไงไปรู้จักกันยังไงก็คือตอนแรกเนี่ยเขาเข้ามาตีสนิทกับสามีส้มค่ะ
ก็คือเข้ามา feel เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำดีด้วยอะนะคะ ก็คือ
ไม่ได้มีจุดประสงค์คือเรามองไม่เห็นเลยว่าเขาจะเข้ามาหลอกเรายังไงอะค่ะ
คือมันเป็น feel แบบเข้ามารู้จักเป็นเพื่อนเป็น ดื่มด้วยกันเฮฮาด้วยกัน
ประมาณอย่างนี้มากกว่าค่ะใช่แล้วก็ครับพอหลังจากนั้นก็อ่า
ระยะเวลาผ่านมาไม่นานแล้วก็สามีส้มน่าจะมีการพูดถึงเรื่องวีซ่าของเขา
ที่กำลังจะหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวเขาจัดการให้เลยเขาตัวเขาเนี่ยมีบริษัทจำกัดมหาชนอ่า
ที่สามารถทำวีซ่าให้สามีส้มได้เป็นหลายหลายปีไม่ต้องทำเป็นปีต่อปี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราทำเป็นรับรองบุตร
ก็คือ สามีส้มจะทำปีต่อปีไว้อย่าง เงี้ยค่ะ อืม ครับ ตอนตอนที่ว่าไปรู้จักกันอะ
สามีคุณส้มไปรู้จักก่อน ช่วงไหนจำพอจะจำได้ไหมช่วง ค่ะใช่ค่ะใช่ เออ
มิถุนาค่ะ กลางปีหกห้ามิถุนาหกห้า ประมาณนั้น
ไปรู้จักที่เชียงรายใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่า
เสียปอเนี่ยเขาอยู่เชียงราย ใช่ค่ะใช่เขาก็จะพยายามพาไปที่ที่ของเขาอะนะคะว่า
เอ่อเขามีรีสอร์ทตรงนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลอย่างดี
เวลาสามีส้มจะไปตีกอล์ฟเขาก็จะคอย take care อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นเพื่อนนักธุรกิจที่มารู้จักกัน ใช่ค่ะไม่ได้มีฟิลแบบจะมาหลอกหรือจะอะไรเลย
เราก็เลยไว้ใจ ตอนแรกแรกส้มยังไม่เจอมาเจอ แล้วตอนนั้นคุณส้มได้เจอบ้างไหม
ตอนที่เขารู้จักกันสักพักหนึ่งแล้วแล้วคือสามีส้มเนี่ย
ช่วงนั้นส้มทำเอ่อเวทีประกวดเวทีหนึ่งอะนะคะ ช่วงกลาช่วงอืม
ช่วงประมาณมิถุนาแล้วเขาก็มาที่งานแต่ส้มก็เห็นผ่านผ่าน
เพราะว่าส้มยุ่งยุ่งส้มก็เดินเข้าไปทักทายสวัสดี
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันแล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ย
หลังจากนั้นเป็นเดือนแล้วก็เขาก็เชิญไปที่เอ่อ
รีสอร์ทแห่งเนี้ย ของเขาอะค่ะก็จัดงานเลี้ยงงานอะไรให้ อ่า
เชิญเพื่อนเขามากลุ่มฮาเล่มาทำให้ตัวเขาเนี่ยดูมีเขาเรียกอะไรนะคะ
มีความน่าเชื่อถือใช่ ก็เหมือนเขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง
ที่กว้างขวางอยู่ในพื้นที่เชียงรายแล้วก็
แต่เขาเป็นคนแต่เขาเป็นคนบ้านๆนะเขาก็จะพยายามพูดให้ตัวเองดูแบบ
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวเอ่อเอ๊ะเวลาที่คุยกันอะ ซอฟต์ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อย่างสามีของคุณส้มใช้ภาษาอะไร
เขาพูดภาษา ภาษาอังกฤษค่ะภาษาไทยได้บ้าง แล้วเวลาคุยกับเขา
เขาก็จะ translate Google Translate ใช่แต่ถ้า อยู่กับส้มส้มก็ จะเป็นคน อ่าก็คุยกัน พิมพ์แปล อืม
แปลให้หรือไม่ก็จะมี คนรู้จักเขาหรือลูกน้องเขาที่สามารถพอแปลได้สื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พูดถึงครั้งถึงเรื่องวีซ่านะคะ
แล้วเขาก็บอกเขาทำให้ได้
เขามีบริษัทมหาชน ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเอาเอาชื่อสามีส้มเนี่ยไปเข้าในบริษัทเขาเลย

เพราะว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินสามล้านนะคะ

เขาก็บอกโอเคเอาพาสปอร์ตเอานู่นนี่นั่นอะ
เราก็ส่งให้เขาจนเขาทำสำเร็จ
ก็คือเอาชื่อสามีส้มเนี่ยเข้าไปในบริษัทมหาชน
ที่เขาพูดถึงได้จริง

ครั้งแรกหนึ่งล้าน แล้วก็ครั้งที่สองสองล้าน
ตอนที่เริ่มทำวีซ่า
ที่เขาติดต่อว่าเขาจะทำวีซ่าให้กับสามีคุณส้มเนี่ย

ก็ต้องปลายปีหกห้าใช่ไหมช่วงนั้น
ไม่ปลายค่ะมันเป็นช่วงช่วงโอนเงินช่วงช่วง
สิงหากัญญาค่ะจะจะโอนสองครั้ง
ก็คือช่วงสิงหาหนึ่งครั้ง
แล้วก็ช่วงช่วงกันยาใช่ไหมคะ

เมื่อกี้เห็นที่ที่มีไลน์ไลน์นั่นคือการการพยายามทวงถามว่าทำไมมันไม่คืบหน้าเรื่องวีซ่า
ใช่ก็มีการคือนอกจากการทวงถามเรื่องทำไมไม่คืบหน้าเรื่องวีซ่าแล้วเนี่ย
ตอนแรกๆเขาก็จะตอบอยู่เขาก็จะแบบว่า
เร่งทำให้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ่งอยู่
อันนี้คนนี้แฟนเขาไม่สบายอะไรเขาก็จะมี

อ่าที่พิมพ์กันเนี่ยเขาจะเรียกบิ๊กบอสนี่คือ

ใช่เขาจะเรียกแบบบิ๊กบอสส้มเขาก็จะเรียกบอสส้ม

อ่านี่บางทีเขาก็บอกว่าอ่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยที่กรุงเทพ

เดี๋ยวเอาเป็นว่ามันช้าเนี่ยตัดสินใจเดี๋ยวผมจะลงไปทำให้เอง

ถึงกรุงเทพแล้วผมจะส่งข่าวให้

ผมรับปากครับบอสส้มอาทิตย์นี้ผมจะทำให้เสร็จผมจะไปทำเองเลย
จะเข้าไปที่สถานทูตเองเลย

นี่เห็นไหมก็คุยกันมาเรื่อย ขอเวลาสามวัน ใช่ค่ะ

ก็ถามไป ว่าเออเฮียตกลงยังไงอะ เออนี่ ทางทางสามีคุณส้มก็มีเรื่องงานอยากจะคุยด้วยยังไงโทรกลับหน่อย ก็เขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับอะไรมาก ค่ะ
มีวันหนึ่งเขาบอกมาเขาบอกมีอีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญด้วยบิ๊กบอส

แอปใช่ไหม WeChat WeChat อ่าใช่ค่ะ WeChat ค่ะ WeChat WhatsApp WhatsApp ใช่ WhatsApp เอาเอาเป็นว่าคุยกันสามคน
เหรอ ไม่ค่ะเขาจะคุยกับส้มทีนึงคุยกับสามีส้มทีนึง
ถ้าบางทีเนี่ยเขาอยากให้ส้มไปบอกสามี ส้มที่แบบมันมันเข้าใจง่ายๆลึก ซึ้งหน่อยอ่า อืม
โดยที่เขาไม่ต้องพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอาศัยคุยกับส้มแล้วให้ส้มไปบอกสามี
ไม่ได้คุยร่วมกันสามคนคือแยกคุยแยกคุยอันนี้เขาบอกอันนี้เขาบอกใครเขาบอกว่า
มีอีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญด้วยบิ๊กบอส จำเป็นต้องโอนเงินทุนขั้นต่ำสามล้านบาท เขาเขาน่าจะ
เข้าบัญชีบริษัทของเขา เพื่อเป็นหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ว่าได้โอนเงินทุนมาแล้ว
หลังจากไปเปลี่ยนวีซ่าเพิ่มวีซ่าใหม่ถึงจะถอนคืนได้นะครับ อืม
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษให้สามีส้มด้วย ก็คือเขาบอกว่าอ่า
ก่อนที่จะได้วีซ่าเนี่ยต้องมันต้องมีหลักฐานหน่อยว่าเราจะทำในนามบริษัทใช่ไหม
ถึงจะได้ถาวร คุณต้องเอาชื่อคุณมาอยู่ในบริษัทผม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้วีซ่าเมื่อไหร่ผมจะถอนเงินคืนให้ ใช่
ตอนแรกเนี่ยคือมันยังไม่มีเรื่องเงินก่อน อืม
คือเขาจะพูดถึงแค่ว่าโอเคเดี๋ยวเอาเอาชื่อมาเข้าบริษัทเขานะ
เดี๋ยวเขาทำวีซ่าให้ เท่านี้ค่ะ แล้วพอเอาชื่อเข้าบริษัทเสร็จ
มันยังไม่จบ ก็คือยังไม่ได้วีซ่า อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันมันไม่ได้อะเพราะว่ามันต้องเอาเงินเข้ามาในบริษัทก่อน
เพื่อยืนยันในในการที่เป็นผู้ผู้ถือหุ้นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไม่เชื่อว่าคุณคุณเป็นผู้บริหาร
ทำยังไม่ได้ก็เลยต้องโอนเงินมาก่อนอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกเท่าไหร่สามล้าน ก็โอนไป สามล้านค่ะใช่ ก็โอนไปค่ะ

หลังจากนั้นโอเคเราก็มีการถามว่าโอเคเอ่อใช้เวลานานเท่าไหร่
ถึงจะทำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกก็มีการคุยกันตลอด
เขาก็จะบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ครับอ่าพอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เอ๊ะ
ยังไม่ได้อีกเราก็ทวงถามไปอีกเอ่อน่าจะสักสองอาทิตย์ครับ
เร่งให้อยู่นะครับไม่ได้ว่านิ่งนอนใจแต่ว่าช่วงนี้ผมยุ่งยุ่ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะ ผ่านไปสองอาทิตย์หนึ่งเดือน
แล้วก็ค่อยค่อยหายไปอ่าก็คือหายไปเลยก็คือหลังจากค่อยค่อยหาย
ก็คือหายไปเลยทีนี้เขาไม่รู้จะตอบอะไรแล้วไงคะ
เราก็เริ่มจี้เขาแล้วถ้าอย่างนี้ไม่ต้องทำแล้วนะคะ
เอาชื่อออกเลยอะไรนู่นนี่นั่นขอยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เราก็พยายามพอเขาเริ่มเงียบเราก็เริ่มจี้จี้จี้เขาเรื่อย
เขาก็เหมือนไม่มีคำตอบอะไรให้เราอะค่ะใช่ แล้วแล้วเขาก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ต่อไม่ได้อีกเลยค่ะโทรไปไม่รับโทรไปไม่รับโทรหาใคร
ไปตามหาไหมไปตามหาที่เชียงรายอะไรรีสอร์ท อืม เคยตามหาค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ไม่สามารถที่จะเข้าไปในนั้นได้นะคะ
บางทีเราก็เป็นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะหาว่าเราเข้าไปแบบ อะไรยังไงเขาเราก็ไม่รู้ว่า
เราก็เราก็พยายามโปรเทคตัวเราด้วยเพื่อที่จะไม่ได้ให้เขา ว่าเราว่าเราจะไปทำอะไรเขา
หรือไปทำไม่ดีกับเขาอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาถึงตรงนั้น
แต่ก็ช่วงนั้นเขาไม่น่าจะอยู่เชียงรายถ้าให้ส้มเดานะคะ
เดี๋ยวให้มาเล่าต่อแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ศูนย์เงินไปสามล้าน ค่ะใช่ค่ะ
วีซ่าอะไรก็ไม่มี นะก็เลยต้องไปหาคุณเอกภพ ไม่ได้ค่ะ
คุณเอกพบฟังเรื่องราวแล้วก็คืออย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายหลอกเขาแล้วไหม
ก็ค่อนข้างชัดครับเพราะว่าออกหมายจับแล้วด้วย ใช่ครับ พอเขาไปแจ้งความเรียบร้อย
ช่อกงประชาชนใช่ไหมเป็นช่อกงเขาก่อนครับแต่ว่าเห็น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

ใช่ให้สามีส้มบอกว่าใส่ใส่ติดตัวไว้

สิงหรือลิงอะไรถ้าผมพูดผิดกราบขออภัยนะครับทุกผู้ชมครับ

เลยมีความเชื่อ ใช่แล้วก็มี อันนี้ให้ส้มบอกว่าเป็นนางพญาพระนางพญา นี่

หลายหลายล้านนะครับถ้าแท้เนี่ย
อันนี้เขาคือเขาใส่กรอบเลี่ยมอะไร
แล้วองค์เนี้ยก็คือมาเป็นอย่างนี้พร้อมกับสร้อยอีกสองบาทนะคะ อุ้ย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

ไม่แน่ใจว่าจริงแล้วเป็นรูปอะไรนะ

หลวงพ่อปานห้าล้านค่ะ

แล้วก็คือพูดประมาณว่า
ทางเราเนี่ยมีเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะกักว่าที่เขาไม่กล้าไปทวงพระคืนเนี่ย

แล้วนี่บอกเห็นไปตามเจอเจ้าของพระที่เขาเคยไปเช่าพระมาใช่ไหม ไปเจอเจ้าของตัวจริงของพระองค์ นี้ที่ที่เสียเขาไปไปเช่ามาแล้วก่อน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมาให้คุณส้มกับสามีเนี่ยเขาบอก
เท่าไหร่นะที่เช่ามา แปดพันค่ะ แล้วไปลงไว้ตั้งเจ็ดล้าน
ทันแล้วไม่ไม่จ่ายตังค์เขาด้วยนะ
อ่าแสดงว่าเป็นเป็นพระแท้นั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าพระอะไร นะฮะ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณค่าทางจิต ครับค่ะ
ใจแต่ว่าเขามาบอกเราตรงนี้นะเอ้าทีนี้ทางคดีเนี่ย

นิมิตใหม่ อ่าก็อย่างที่ทราบนะครับก็ออกหมายจับแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ยังจับไม่ได้ จับไม่ได้แล้วก็เราเราคิดว่าเขาน่าจะ
อยู่ที่ไหนสักที่สองที่ที่เราคิดว่าเขาน่าจะมีคนช่วยเหลือหรือว่าอยู่
นะคะหนึ่งที่แรกเนี่ยที่พูดชื่อได้ไหมคะ
เป็นรีสอร์ทที่เป็นรีสอร์ท ไม่พูดชื่อดี ไม่พูดชื่อดีกว่า
ใช่ไหมคะ แล้ว แห่งหนึ่งในอำเภออะไรอย่างเงี้ยได้ เป็นแบบว่าเอ่อ
รีสอร์ทแม่เลี้ยง แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย อำเภออะไร
อำเภอ เอาอำเภอเมืองเลยค่ะ คือเอาเอาเป็นว่าเราเรารู้ว่าเขาเนี่ย
น่าจะอยู่ที่ไหน คนไหนเนี่ยสามีคุณส้มเนี่ยใช่ค่ะ แล้วก็
กลางค่ะคนกลาง คนกลางอ่าแล้วเสีย อ่า ชุดดำค่ะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย ไม่ได้เลยค่ะเป็นเวลานานแล้วค่ะ
พยายาม เข้าไป ถึงตัวแม้ว่า จะคาดว่าเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ไป โทร ไม่รับ
เขาเข้าไปไม่ถึง ไม่ไม่ไม่ไม่เคยพยายามที่จะเข้าไปถึงตัว
แต่มีติดต่อแบบคนใกล้ชิดเขาคนที่เคยเป็นลูกน้องเขาที่เรารู้จัก
หรือว่ายังพอมีไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
เขาก็บอกว่าไม่รู้ ไม่เห็น ค่ะ ครับคุณเอกภพ พอฟังเรื่องราวแล้วเนี่ย
แล้วตำรวจได้ออกหมายจับแล้วหมายจับออกก็ต้องจับครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ผู้เสียหายบอกว่าทราบข้อมูลว่าอยู่ที่
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
จะอยู่กับแม่เลี้ยงหรือพ่อเลี้ยงอะไรไม่สำคัญครับ
ก็ต้องฝากตำรวจเชียงรายท่านภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย

ห้า ให้สายสืบเนี่ยไปจับกลุ่มซะ
พฤติกรรมแบบนี้ถ้าทำจริงอย่างที่เขาบอกเนี่ย

แล้วก็มีอีกที่หนึ่งด้วยค่ะน่าจะเป็นที่นครสวรรค์
อันนั้นเป็นที่แบบภรรยาแล้วก็ลูกเขาอยู่ที่ส้ม
ที่ส้มพอจะทราบมานะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเข้าไปดูให้

คือต้องบอกคุณส้มว่าให้สบายใจนะครับ

หมายจับออกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ต้องจับ
ไม่จับก็เจ้าที่ตำรวจมีความผิดฐานละเว้นอยู่แล้ว

สามีว่ายังไงบ้างเนี่ยพอพอเขาเจอเรื่องนี้เข้าไปฮะ
เขาโมโหมากค่ะ อ่า

ใช่ทำคือด้วยความที่ส้มว่าความรู้สึกเขาอะคือ
กลายเป็นแบบว่ารู้สึกดีๆกับเฮียคนนี้ไปแล้ว
คือแบบเป็นฟิลแบบรู้สึกดีไปแล้ว
ไว้ใจแบบสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอทำแบบนี้เขาก็เลยแบบ
ค่อนข้าง fail แล้วก็ค่อนข้างโกรธเหมือนกัน

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือในแง่ของการทำวีซ่า

ไม่ต้องต่อรายปี ก็ได้ อ่ามันจะได้ คือไม่ได้ ตลอดชีพหรอกคือเขาบอกว่าห้าปีสิบ ปี
มากกว่าหนึ่ง ปีจะได้ไม่ต้องไปต่อ่ บ่อย ใช คือ ส้มกับสามีรู้อยู่แล้วว่าไอวีซ่าเรามีเราสามารถทำ อีลิท ได้ถ้าเราอยากทำ วีซ่าจริงอะแต่คือ อ่า

ช่วงเนี้ยสามีส้มไม่ได้อยู่ไทยแบบเป็นประจำ

คือเขาเข้าออกไปนู่นไปนี่กับสิงคโปร์บ้าง

เราก็เลยมองว่าไม่ได้สนใจเรื่องวีซ่าแล้ว
แต่พอเขาเนี่ยมาเสนอเรื่องวีซ่าอันนี้ให้
โดยที่มันไม่มีเรื่องเงินตัวเงินหรืออะไรมาเกี่ยวข้อง
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอะถ้าทำได้ก็ทำ

แล้วพอพอมันมีเรื่องเงินเข้ามาเราก็เป็น
เหมือนแบบขาดสติหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ

เดี๋ยวโอนทำเสร็จแล้วก็โอนคืนมาให้
แต่คือความไว้ใจมันไว้ใจไปแล้วอะนะคะ
ก็เลยโอเคน่าจะสามล้านเขาไม่ได้ไม่
ไม่ใช่แบบเยอะแยะสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาก็ คงโอน มา แหละใช่ ค่ะอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเขาเป็นนัก ธุรกิจใหญ่เงิน สามล้านก็คงไม่โกงเราหรอก

หลังจากนั้นหลังจากมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่

ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยได้คุยสักครั้งเดียวเลย
ว่าทำไม เสียง ยังไม่ได้ยินเลยอย่างเงี้ย ทำไมอ่าใช่ทั้งทั้งที่ ส้มไม่ได้ยินค่ะทั้งทั้งที่ส้มนะพยายามติดต่อทั้งคนที่
เขาบอกว่าเป็นแฟนของเขาเนี่ยเขา

ส้มก็พอจะมีไลน์มีอะไรอยู่นะคะ
ก็พยายามโทรไปทั้งไลน์ไปแบบว่า
พี่คะเนี่ยเฮียปออยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลยอะไรเลย
คือเนี่ยมันเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้

เขาก็แค่เป็นคนแบบช่วยดำเนินเรื่องให้เรื่องวีซ่า
เรื่องเรื่องเอาชื่อเข้าในบริษัท
อ่าอ่าที นี้มันมีเรื่องเพิ่มเข้ามาด้วยก็คือใช่ค่ะ
คุณส้มบอกว่ารู้สึก กลัวว่าจะถูกข่มขู่คุกคาม

ขณะเดียวกันคุณเอกพบเมื่อวานนี้เห็นบอก
มีพนักงานของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เชียงราย

เขามาร้องแล้วก่อนหน้าคุณส้มนะครับ

ไอ้สิ่งที่น้องพูดเนี่ย
มันยังไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ

ให้เขาไปเอาเงินจากแม่เขามาให้

ตามข่าวเขาอ้างชื่อบิ๊กโจ๊กเลยใช่ไหม

ใช่คือผม ผมผมผมพอผู้เสียหายพูดให้ฟัง เออ

พนักงานคนนี้ที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้

แต่เจ้าของรีสอร์ทยังมา ยังมายืมเงินอย่างเงี้

เสียปอตอนนี้ถูกออกหมายจับนะฮะ

พูดอยากจะบอกในมุมอะไรของคุณแล้ว

บอกกันว่าเออจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ย

ของทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ

พบ ที่บอกว่ามีพนักงานที่เป็นลูกน้องของเสียปอเขาก็ ครับ

ก็เขามามาบอกให้ฟัง

ผู้เสียหายที่มาร้องผมเนี่ยบอกเคยทำงานกับกับเสียเขา

ไปบอกเขาว่าเสียเนี่ยทำอะไรไว้บ้างหนึ่งสองสาม

เราก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นคุณก็ไปแจ้งความ

พอทางนู้นทราบว่ามามาร้องเรียนที่ผมเนี่ย
ก็ยินดีที่จะชดใช้เงินคืนให้

เดี๋ยวใช้คืนให้เลยแต่ว่าไม่ต้องมาร้องเรียนแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับ
ประมาณนี้ ก็เลยบอกว่าทางนู้นก็เลยว่าเดี๋ยว เขาก็เลยไม่ร้องแล้ว
เขาติดต่อมาจะขอชดใช้คืนแล้วก็จะขอไม่ร้องก็ยินดีด้วย
ก็ไม่เป็นไรครับก็ชดใช้คืนกันไป แต่ทางนี้เขาสามล้าน
ก็สามล้านนี่ก็มามอบตัวด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือมอบตัวเสร็จแล้วปุ๊บก็
กรุณาเตรียมเงินประกันตัวด้วยครับเพราะหลักล้าน
เพราะเวลาเขาจะให้ประกันตัวคุณเนี่ยเขาดูว่ามูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
อืมถ้าความเสียหายสามล้านเขาอาจจะขอประกันคุณสักครึ่งหนึ่ง
ล้านห้าคุณก็หิ้วเงินมาประกันตัวคุณด้วยแล้วกันนะครับ
เอาพระเจ็ดล้านไปวางได้ปะ แต่เผื่อจะโดนฉ้อโกงด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าเผลอเนี่ยจะโดนข้อหาให้การเท็จนะคุณไปลงบันทึกประจำวันอย่างนั้นน่ะ
ถูกไหมครับแล้วเขาเจอเจ้าของพระแล้วเจ้าของพระยืนยันว่ามูลค่าเท่านี้เนี่ย
เช่ามา แปดพัน ระวัง ใช่เช่ามาแปดพันเนี่ยคุณจะโดน
คุณไปลงราคาขนาดนั้นเนี่ยคุณจะโดนให้การเท็จนะ
เกิดผู้เสียหายเขาเอาเจ้าของที่คุณเช่ามาเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยคุณมีโอกาสโดนนะครับ อย่างพนักงานของรีสอร์ทคนนั้นที่มาบอก
เนี่ยบอกว่าตัวของเสียเนี่ยเขาอ้างเขาอ้างว่าเขารู้จักบิ๊กโจ๊ก ใช่ไหมซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ท่านก็ยืนยันว่าไม่รู้จักอะไรหรอกนักข่าวก็พยายามสอบถามตลอดแล้วก็ถามไปแล้ว อย่างของคุณคุณส้มอะเขาเคยอ้างไหมว่าเขารู้จักคนใหญ่คนโต ครับ
รู้จักใครอะไรยังไง ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้อ้าง
รู้จักคนใหญ่คนโตแต่เขาก็จะพยายามทำให้รู้สึกว่า
ตัวเขาเนี่ยก็คือมีเป็นซัมบาดี้คนนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้สำหรับส้มกับส้มนะคะ
เขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องรู้จักบิ๊กโจ๊กหรืออะไรยังไงค่ะ
คือคุณส้มเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งต้องการเงินคืน ใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
สองต้องการให้ตำรวจตามจับตัวให้หน่อย ใช่ค่ะ
เพราะมีหมายจับแล้ว สาม ใช่ค่ะ
กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย ของของครอบครัว ใช่ค่ะ ครอบครัวค่ะ
นะทั้งตัวเองแล้วก็ลูกลูกสองคนที่อยู่ที่บ้านด้วย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนื่องจาก มี อยู่ดีดีมี ชาย สองคนสวมชุดดำอะนะคะ
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา แล้วก็มาที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
นี่เหรอ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะมาที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็มาบอกว่าจะไปบ้านเลขที่นี้ ป้อมยามก็เลยโทรมา อืม
บอกว่าอยู่บ้านหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะมีคนเข้าไป
ส้มก็เลยใครอะไรยังไงแป๊บเดียวเขาก็วางสายไป
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเสร็จแล้วโชคดีที่มีเพื่อนบ้านอะนะคะ
ส้มก็เลยโทรหาพี่ไปดูให้หน่อยที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
มีไม่รู้ใครจะเข้ามาถ้าปกติเป็น messenger หรืออะไรเงี้ย
เขาจะโทรมาหาส้มก่อนไงคะ อ่าว่าโอเคเดี๋ยวจะมีส่งเอกสารนะ อ่า
หรือส่งของอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือไม่ได้โทรมาหา
แล้วก็ติดต่อที่ป้อมยามเองเลย แล้วก็คือพอเพื่อนบ้านส้มไปดูเนี่ย
เขาก็คือเข้าไปหน้าไปไปตรงหน้าบ้านเลยค่ะ เอาไปถึงหน้าบ้านเลย
ไปถึงหน้าบ้านแล้วก็วนออกมารอที่หน้าปากซอยซอยยี่สิบหกตามภาพอะค่ะ อ่า
ก็รอยืนรออยู่ตรงนั้นสักประมาณสิบนาทีพี่เขาก็ดูให้อยู่อะค่ะ
พี่ในหมู่บ้าน พอเข้าไปเขาก็แจ้งว่าไปแล้วแล้วก็เราก็เลยมีการ
มีชื่อมีอะไรครบทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ คือวันนั้น น่ะคุณส้มไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่ค่ะไม่มีใครอยู่ก็คือมีลูกอยู่ ใช่ไหมสามี
ลูกสองคน อายุ ยังเล็กอยู่เลย ใช่ห้าขวบกับสามขวบ ใช่ค่ะ
มีแม่บ้านอยู่ อยู่ดีดีผู้ชายสองคน มีแม่บ้าน ค่ะ
รอปภก็ก็ความจริงก็โทรมาถามแล้วแหละบอกเขา จะขอเข้ามาที่บ้านโทร มาถามแต่
ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามให้เข้าก็เพราะว่าเขาเหมือนโชว์บัตรว่าเขาเป็น
ตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เฮ้ย ตำรวจเหรอ
เขาโชว์บัตรค่ะแล้วก็ใช่รอปภก็เลยปล่อยให้เข้ามา
เขาก็เลยไปยืนอยู่แถวหน้าบ้านแล้วก็เขาก็กลับไป
ใช่ค่ะขี่มอไซค์เข้าไปในบ้านก่อนแล้วก็ วนออกมา
คือแน่นอนว่าพอเราเจออย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณเอกพบถ้าเกิดตำรวจจะมาบอกว่าผมจะมาดูแลความปลอดภัยให้
ผมจะมาแจ้งความคืบหน้า เรื่องคดีที่คุณแจ้งความไว้ อ่า ค่ะ ค่ะ
ตำรวจแต่พอมาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามาทำไม ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาก็กลับไปค่ะไม่ได้ใส่ชุดตำรวจด้วย นี่คือประเทศไทยแท้เป็นแบบนี้ครับพี่อุ๋ย
แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเป็นตำรวจปอสพูดเลย ก็ฝาก อ่า ปอสเกี่ยวอะไรกับนิมิตใหม่
ใช่ก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับไปสอบถามตำรวจลูกน้องท่านสองนายด้วยว่ามาทำอะไร
ถ้าจะมาตรวจสอบท่านก็ไปที่บ้านเขาเลยกดออดเลยครับสวัสดีครับพอดีมีคนแจ้งว่าที่บ้านนี้มีเหตุอะไรก็ก็ว่าไป
ไม่ใช่ไปด้อมมองไปถ่ายรูปอะไรหน้าบ้านเขานี่มันคือคุกคาม ค่ะ
มีอะไรก็โทรหาเขาสิใช่ไหม คุณครับคุณมีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรยังไงก็ว่ามา ถูกครับ
เขามีการไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วตำรวจออกหมายจับเสียเอาไว้
ด้อมๆมองๆถ่ายรูปซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยคือพฤติกรรมแบบไทยไทย วันนั้นไปหาคุณเอกพบหรือยัง
ยัง ใช่ค่ะยังไม่ได้ไปหา ยังไม่ได้ไปหาคุณเอกภพด้วย
เจออย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ปลอดภัยแล้วใช่ค่ะ
ก็คืออยากได้ความเป็นธรรมอะนะคะแล้วก็ก็เลยถึงต้องไปหา พี่เอกภพ
เอายังไงต่อทีเนี้ย ก็เดี๋ยวหลักๆนะครับ ครับ
ประสานท่านภูมิกับโรงพักเจ้าของ หมายจับเนี่ยครับ
สอนอนิมิตใหม่ นิมิตใหม่นะครับให้ท่านไปดำเนินการในเรื่องนี้
ส่วนตำรวจสองท่านผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีผู้ใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดูอยู่นะครับ
ก็ไปถามลูกน้องท่านว่าไปทำอะไร คือพฤติกรรมแบบนี้เลิกเถอะ อืม
มันไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับเป็นเหลือบไลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจที่ดีเขาทำงานแทบเป็นแทบตายพฤติกรรมของพวกคุณน่ะ

แอบอยู่ตรงเสาไฟถ่ายรูปทำทำไม ไปข่มขู่เขาเหรอหรือยังไง
แต่ว่าเขากลัวไงครับ คุณไปถึงคุณไปหน้าบ้านเลย
สวัสดีครับเห็นมีคนแจ้งอาจจะแจ้งจริงแจ้งเท็จไม่รู้
แต่คุณก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจไปหาเขาถูกไหมครับ
พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น

กลัวใครก็กลัวครับ แล้วลูกอยู่สองคนแล้วเราก็แบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ภาพที่เห็นนั่นคือเพื่อนบ้านเขาถ่ายแล้วส่งมาให้ดู
ค่ะก็คือ เราก็พอรู้ว่าอย่างนั้นเราก็เลยบอกเพื่อนบ้านบอกไปดูให้หน่อยพี่อะไรอย่างเงี้ย
มี ชายสองคนอ้างว่า เป็นตำรวจแล้วก็เข้ามาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาก็โอเคขับรถออกไปดูให้แล้วก็เจอว่าจริงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เหมือนด้อมมองขับเข้าไปหน้าบ้านก่อน
แล้วก็ออกมารอหน้าปากซอยบ้านแล้วก็รออยู่สักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าได้คุยกับเขาจริงเนี่ยถ้าเกิดติดต่ออะไรได้ขึ้นมา

ไม่อยากจะบอกอะไรเขาเลยค่ะคืออยากจะบอกตำรวจมากกว่า
คือให้จับกลุ่มเขาให้ได้เร็วที่สุดคือไม่มีอะไรจะคุยกับเขาแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามที่จะติดต่อเขาคุยกับเขา ในทุกรูปแบบนะคะ
แบบว่าประมาณว่าเออคือมีเท่าไหร่ก็จ่ายเราเท่านั้นก่อนก็ได้หรืออะไรยังไง
คือเราพยายามที่จะให้มันเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำเราไม่ได้
เราไม่ได้คิดว่าต้องเอามาเลยสามล้านหรืออะไรอย่างนี้ก่อนหน้านี้นะคะ
คืออยากให้เขาออกมาเจอเรามาพูดคุยกับเราเขาประสบปัญหานะหรืออะไรยังไง
คือคุยกับเราได้หมดแต่คือเขาไม่ออกมาคุยเราก็เลยไม่มีอะไรที่จะคุยแล้ว
คืออยากให้อยากคุยกับตำรวจแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกทุกหน่วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้แล้วก็จับกลุ่มให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ไม่อยากเจรจากลายเกลี่ยอะไรแล้วเพราะว่าพยายามเจรจากลายเกลี่ยมาแล้ว
ค่ะ คือความจริงลักษณะแบบนี้พอเป็นช่อโกงอะ ถ้าเกิดเจอตัว เขาก็จะให้ไกล่เกลี่ยกันก่อน ครับ
ใช่ไหมแต่ แต่พอมีหมายจับแล้วอย่างนี้เขาไกล่เกลี่ยได้อีกไหม ถ้า ไม่ไม่
คือมีหมายจับแล้วต้องเข้าคุกก่อนครับแล้วค่อยไกลเกลี่ย
เพราะว่าหมายจับมันออก แล้ว มัน พ้นไปแล้ว คือหมายจับออกคุณต้องถูกจับมันมัน พ้นชั้นไกล่เกลี่ย ในชั้นพนักงานสอบสวนละ
ถูกจับตามหมายสารแล้วคุณก็ต้องเข้าไปในคุกก่อนหาเงินมาประกันตัวก่อนแล้วค่อยคุยครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องหาเงินมาประกันตัวก่อนแล้วค่อยคุย นะครับ
ฟังแล้วมันก็เนอะ ให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างฮะเรื่องนี้
อย่าไว้ใจคนมากค่ะ ก็คือ พยายามที่จะมีสติอะค่ะใช่ เคยเจอไหม
เคยเจอเหตุการณ์คนมาหลอกคนมา ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจริงจริง
ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปสอนอต้องไปอะไรต้องออกมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำค่ะ
เพราะเราก็คิดว่าเราอยู่ในที่ของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเยอะหรือไม่ไม่คิดว่าเรื่องเงิน
ใช่ค่ะ โดยโดยที่เราก็รู้สึก
แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าแบบความความเชื่อส่วนบุคคลอาจจะมีเรื่อง
อย่างที่เขาเอามาให้อย่างเงี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เครื่องราง

สองรอบโอนเลยสามล้าน เหมือนมิ่งวิ่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องช่วยเพิ่มไหมเนี่ย พาไปรดน้ำมนต์หน่อยไหม
ไปแล้วค่ะ ใช่ ไปแล้วใช่ไหม ไปรดน้ำมนต์มาเลยเหรอครับ
เป็นยังไงบ้าง ไปรดน้ำมนต์มา ดีขึ้นไหม รู้สึกตาตาสว่างขึ้น
ใช่ดีขึ้นมาก อ้าวเขาแสดงว่าโดนมนต์ดำจริงกันสิพี่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เราก็ไม่รู้คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยแต่ช่วงระยะช่วงนั้นอะ
คือส้มกับสามีรู้สึกว่า ผิดปกติก็คือผิดปกติทางความรู้สึกเราเองด้วย อะไรด้วยเหรอ
มันแปลกแปลกค่ะ มันแบบ มึนมึนงงง มึนมึนงงงงแล้วก็คือตอนกลางคืนเนี่ย
ส้มนะคะ จะมีเหมือนเสียงอะไรมาสวดแบบวิ่งอยู่จริง ๆ ค่ะ เหรอ
นอนไม่ได้เลย หมายถึงตั้งตั้งแต่ที่เจอเขาหรือว่าหรือช่วงมันเป็น
ช่วงหลังช่วงที่ว่าโอนเงินไปแล้ว ใช่ โอนไปแล้ว หลังจากที่ได้เครื่องรางนี้มา
ใช่ค่ะ แล้วก่อนก่อนจะโอนเงินเป็นไหม ก่อนจะโอนเงินไม่ไม่ไม่ได้เป็น
แต่มันก็รู้สึกสมองไม่โปร่งมึนแล้วก็พอเขาบอกมาก็อ้าว
โอนก็โอน แต่หลังจากนั้นมัน อันนี้ก่อนแจ้งความไหม ใช่ใช่ค่ะใช่ หนักเลย
ก่อนก่อนค่ะก่อนแจ้งความ ไปรดน้ำมนต์แล้วถึงแจ้งความใช่ไหมเนี่ย
ไปรดน้ำมนต์แล้วแจ้งความ ใช่อ๋อคือตาสว่างเห็นไหม นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ว่าเธอบอกเธอเจออย่างนี้จริง
อุ๋ยนี่พูดจริงไม่เชื่อลบหลู่นะเพราะว่าใน เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย ใช่
ก็แนะนำ ว่า แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้ จริง ใช่ไหมคะ

หรือไปหาพระครูรุ่งแสงวัดเกาะสุวรรณรามเนี่ย

ที่มามาบอกเล่ากัน

อย่าไปไว้ใจใครง่ายสมัยนี้

ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้ข้อมูลด้วย
ยังไงขอให้มีความคืบหน้าทางคดีกันแล้วกันนะครับ

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
พบกันใหม่อีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี